ยุคนี้สมัยนี้ของปลอมมันเยอะ

ใช่เพราะว่าบางทีคือดูแล้วมันก็ดูคล้ายกันเราจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนจริงอันไหนปลอม
คือถ้าสมมุติว่าเราซื้อออนไลน์ไง ครับ

เขาเพิ่งไปทลายเรื่องของเครื่องสำอางปลอมมา

วันนี้มีคลิปออกมาเพื่อจะรีวิวให้กับประชาชนเห็นว่า

ถ้าเราสังเกตนะครับเนื้อครีมของของแท้นะครับ

เห็นไหมครับว่ามันจะมีความที่เป็นน้ำกับนมเนี่ย
แล้วก็ตัวเนื้อครีมเป็นลายเดียวกันนะครับ

แล้วก็ texture ของมันเนี่ย เวลาทาแล้วเนี่ย

เวลาซื้อสินค้าทางออนไลน์นะครับว่า
ได้ตรวจสอบแล้วว่ามันถูกอย.
แล้วก็ไม่ใช่ของปลอมเป็นเว็บไซต์เอ่อ

Flagship Store หรือถูก Verify แล้วจริงๆนะครับ

สวนกลางเตือนภัยนักช็อปออนไลน์ วังเครื่องสำ ระ
อางปลอมค่ะนี่เขาน้องน้องคนนี้เนี่ย เขารีวิวอะไรนะคะเมื่อกี้
ครีมกันแดด ไม่ได้ดูเลยเหรอ อ๋อครีมครีมกันแดดเหรอคะ ดูค่ะแต่ดิฉันไม่ได้ดูเนื้อครีม แล้วก็หน้าตาหล่อเหลาด้วย ดิฉันดูหน้า

รูปร่างหน้าตาหล่อเหลาแล้วเนี่ย
การพูดถึงเรื่องเนื้อครีม

เนื้อของของจริงกับของปลอมมันต่างกันยังไง

คือเหมือนมันผสมเข้ากันได้ดีนี่เห็นไหม

แล้วอะไร texture อะไร นี่นี่เนี่ย นี่โอ้ texture มันจะไม่เหมือนกัน เออ

คุณผู้ชายที่เข้าใจเรื่องเครื่องสำอาง ใช่

ใช่ค่ะแต่ดูลักษณะแล้วคือน้องน่าจะมี

พูดจาก็ชัดถ้อยชัดคำครับ

ตำรวจสอบสวนกลางบอกอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ

เมื่อสิบแปดมีนาคมที่ผ่านมาทาง

กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด

แล้วก็ออยนี่วันนั้นนะฮะ อ่าค่ะ

เป็นเครื่องสำอางแบบโอ้โหไปเรียนแบบ

แล้วก็ส่งขายออนไลน์ด้วย วันนี้ก็เลยมาทำคลิปบอกกับประชาชนหน่อยว่าเออบางทีซื้อมาแยกแทบไม่
ตอนเอามาใช้เนี่ยเนื้อครีมมันน่าจะพอดูออก
ยังไงถ้าเจออีกก็แจ้งข่าวกันมาได้

ท่านภูมิกับการสี่ของบกปคบนะฮะ

คลิปนี้เนี่ยคือความจริงแล้ว

ไม่ได้เป็นนักเรียนในร้อยตำรวจหรือว่าไม่ได้เป็น
ตำรวจของปคบหรือสอบสวนกลางนะฮะ อ้าวเหรอคะ?

ให้กับประชาชนค่ะทางบกปคบเนี่ย
ก็เลยอยากจะแจ้งเตือนประชาชน
เรื่องแบบนี้เรื่องเครื่องสำอางปลอมอะไรพวกนี้
ก็เลยให้ น้องจีโน่เนี่ย ทำคลิป แนะนำ เรื่อง การ นี่ครับคราวนี้เนี่ย ถ้าเราไม่ได้ใช้ท่อ
ดูเครื่องสำอางแบบไหนครีมจริงครีมปลอม

ประสบความสำเร็จนะครับในคลิปนี้เลยนะฮะ
เพราะทำให้มันเป็นไวรัลขนาดตัวผมเองเนี่ย
เมื่อทำคลิปผ่านทางทางโซเชียลของตำรวจสอบสวนกลางไปแล้ว

ในส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็ได้มีคนส่งมากลับมาหาผมเหมือนกันนะครับ

น้องน้องทราบแล้วฮะก็ตกใจพอสมควรนะครับว่าคลิปนี้มันไวรัลเร็วมากนะครับตรงนี้ครับ อ่านี่ท่านพันตำรวจเอกเนติก็เลยฝากบอก
ไทยรัฐนิวโชว์นะฮะน้องที่เรียนอยู่นะครับปริญญาตรีเนี่ยอยากจะฝึกงานเนี่ย
คือตำรวจสอบสวนกลางปคบพวกนี้เราจะไปฝึกงานได้เหรอ

อยู่สาขาไหนคณะไหน

ไปช่วยช่วยประชาชนผ่านกับตำรวจผ่านการฝึกงานได้